ส่วนเหตุการณ์นี้นะคะเหตุการณ์ที่เชียงราย
สติดีค่ะแต่นิสัยไม่ค่อยดีตำรวจบอก
เป็นวัยรุ่นคึกขนองปั่นป่วนชาวบ้านก็ไปทั่ว
มีวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์กันมานะคะ
มากันสองคนตอนแรกเหมือนกับดูลาดเหลาก่อน
พอดูลาดเหลาเสร็จแล้วก็จะมีจังหวะที่วัยรุ่นคู่นี้ค่ะ
ปลาลูกกลมเขียวใส่ร้านค้าก็เป็นแถวบ้านเรือนประชาชนนั่นแหละ

นี่ขี่ย้อนกลับมานะคะแล้วเดี๋ยวจะโยน
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะว่าโยนไปแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
คือไม่มีเหตุผลนะ ไม่มีที่มาที่ไป โยนไปนี่

ควันขึ้นแบบนี้ค่ะเสียงหนึ่งปึ้มแบบนี้ค่ะ
คือคึกขนองล้วนไม่ได้มีเรื่องมีราวอะไรกับใครนะ
ไม่ได้ไปทะเลาะกับบ้านหลังนี้บ้านหลังนี้เขาบอกเขาไม่รู้จักด้วยนะ

ก็คึกขนองป่วนไปเรื่อยอย่างนี้ค่ะ
ตำรวจบอกเป็นนิสัยคึกขนองป่วนชาวบ้านอะ
อันนี้คือร้านขายของชำที่ตำบลแม่สาย

เพราะว่าได้ยินเสียงดังแล้วก็ควันฟุ้งกระจายหน้าร้านก็เลยออกมาดู

เหตุการณ์ตามภาพนี้ก็คือเมื่อวานตอน สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีค่ะ
ผู้กำกับการสพแม่สายบอกว่าก็ไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิด
รถจักรยานยนต์ของคนที่ก่อเหตุมันไม่เห็นป้ายทะเบียนสักเท่าไหร่
แต่ตำรวจบอกว่าจำลักษณะของรถได้
ก็เป็นวัยรุ่นคึกขนองปาเล่น

มีเสียงระเบิดมีควันขาวฟุ้งกระจาย

แต่ถึงแม้ไม่ได้มีอะไรรุนแรงก็ต้องดำเนินคดีนะคะ
ตำรวจบอกว่าจะจับตัวมาดำเนินคดีให้ได้ค่ะ
ทีมข่าวของเราก็ไปที่จุดเกิดเหตุเลย
ไปคุยกับลูกชายเจ้าของบ้านนายสมศักดิ์ค่ะ
เขาบอกว่าวันเกิดเหตุอยู่บ้าน
แล้วไม่ได้รู้จักกับวัยรุ่นสองคนนี้เลยนะคะ
วัยรุ่นสองคนนี้ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านไป
เหมือนกับดูลาดเหลาก่อนแล้ววนกลับมา
แล้วคว่างระเบิดปิงปองใส่หนึ่งลูกค่ะ
สมศักดิ์ก็เลยไปแจ้งความที่สพแม่สายนะคะ
เพราะเขายืนยันว่าไม่ได้มีเรื่องกับวัยรุ่นสองคนนี้มาก่อน

อยากให้ตำรวจจับผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีค่ะ ก่อนหน้าเราเคยมีปัญหากับเด็กวัยรุ่นไหมฮะ อืม ครั้งนี้เป็นครั้งแรกป่ะครับ อืม ไม่เคยมีครับ ครั้งแรกครับ เป็นระเบิดอะไรครับที่เขาทิ้งเนี่ยฮะ เออน่าจะเป็นปิงปองครับ ระเบิดปิงปอง อืม โยนมากี่ลูกครับ

ด้วยความที่ลูกชายเจ้าของบ้านที่ไปแจ้งความกับตำรวจ
คือมันคนละวัยกับวัยรุ่นที่มาก่อเหตุเลยพี่อุ๋ย
แล้วลูกชายเจ้าของบ้านยืนยันว่าที่บ้านไม่เคยมีเรื่องกับใครมาก่อน
ตำรวจก็เลยไปตรวจสอบภาพตามกล้องวงจรปิดนะคะ
ตรวจสอบเส้นทางที่คนร้ายขี่รถจักรยานยนต์มา

จะนำตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้
ก็เลยสันนิษฐานว่าหรือปลาระเบิดปิงปองใส่ผิดบ้านหรือเปล่า

มีเรื่องกับบ้านอื่นคนอื่นหรือเปล่า
อันนี้ตั้งข้อสังเกตนะตำรวจบอกแบบนี้นะคะ
หรือไม่ก็แค่คึกขนองปั่นป่วนสนุกอะไรแบบนี้

คนอื่นเขาไม่สนุกด้วยค่ะมันเดือดร้อนค่ะ